ช่วงนี้เราชวนคุณผู้ชมมาช่วยกันสืบข่าวนี้หน่อยว่ามันจริงเท็จอย่างไร
คือมีพยาบาลจริงคนหนึ่งเขาไปเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งในแอปพลิเคชัน
แต่เธอเห็นแล้วแบบเอ๊ะทำไมถึงใส่ไม่ถูกระเบียบ
ไม่ถูกต้องตามหลักของชุดพยาบาลที่ถูกต้อง

แล้วก็เหมือนเธอไปบอกประวัติว่าเธอเนี่ยเป็นพยาบาลรุ่นที่เก้า
แต่จริงแล้วรุ่นเก้าอายุสักประมาณสี่สิบแล้วนะ

ก็เริ่มจับพิรุษว่าเอ๊ะเธอเป็นตัวปลอมหรือเปล่า

ล่าสุดไปโพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มเป็นถึงตำรวจด้วยนะฮะ
เขาก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้จริงแล้วเป็นใครกันแน่เออ
เป็นการไปหลอกฝ่ายชายหรือเปล่า

แต่ว่าตอนนี้มันเป็นกระแสที่ชาวเน็ตกำลังจับตามอง
ต้องใช้คำว่ากำลังขุดคุยมันเป็นดราม่ามาก
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นสาวเชียร์เบียร์
แต่เธอสะสวยหน้าตาดีหุ่นดีนะฮะสร้างเรื่องหลอกลวงว่าตัวเองเนี่ย
เป็นพยาบาลสาวคนหนึ่งแล้วก็ไปคบกันกับตำรวจหนุ่มอนาคตไกลนายหนึ่งครับ
เรื่องราวเขาบอกว่าเปรียบดุดดังละครหลังข่าวนะเพราะว่าเพจเฟซบุ๊คครูพยาบาลเขาไปแฉออกมา
เออนะฮะออกมายืนยันว่า อ้าวเรื่องนี้คือเรื่องจริงก็คือหมายความว่าเธอเนี่ยเป็นสาวชีเปลือยจริง
หลอกลวงคนจริงเพราะว่ามีเหยื่อออกมาแฉเยอะมาก
มันมีผู้ชายที่ตกเป็นเหยื่อของผู้หญิงคนนี้ออกมาแฉเยอะมากเลยนะฮะผู้หญิงคนนี้จะอ้างแบบนี้ว่าเธอเนี่ยเป็นพยาบาล
ทำงานที่โรงพยาบาลรัฐชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ไปคบหากับตำรวจอยู่ล่าสุดนะฮะ
ทีมข่าวไปถามความจริงผู้หญิงคนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่า
ดิฉันเนี่ยเป็นพยาบาลฉันเห็นภาพผู้หญิงคนนี้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
ทนไม่ไหวจริงแล้วไม่รู้จักกับผู้หญิงคนนี้หรอกนะแต่ตัวฉันเป็นพยาบาล
มันผิดสังเกตตรงที่ว่าเธอแต่งชุดไม่ถูกต้อง
แล้วเธอบอกว่าเธอเป็นพยาบาลได้ยังไงแถมยังอัดคลิปเต้นแล้วบอกว่า
ดิฉันเป็นจบพยาบาลรุ่นเก้ามาแต่จริงแล้วคนจบของรุ่นนี้อายุสี่สิบไปแล้วนะ
อ่าแต่ภาพในในในคลิปเนี่ยอายุสักประมาณยี่สิบกว่ากว่าค่ะ
เหตุผลที่พยาบาลตัวจริงคนนี้ออกมาแฉเพราะว่าเคยเตือนอินบล็อกไปหลายรอบแล้ว
ว่าอย่าอย่าปลอมอย่าหลอกชาวบ้านเขาแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ฟัง
ก็เลยกลัวว่าจะไปหลอกคนอื่นอีกและทำให้วิชาชีพพยาบาลมันเสื่อมเสีย
ก็เลยออกมาแฉเอาไปฟังหน่อยนะฮะ
เจอคลิปที่น้องเขาใส่ชุดพยาบาลเต้นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใส่ชุดพยาบาลซึ่งมันไม่ถูกระเบียบ
เช่นชุดพิธีการกับถุงเท้าสั้นโดยปกติชุดพิธีการแขนยาวเราจะใส่กับถุงเท้า
ถุงน่องยาวสีขาวเท่านั้น พยาบาลเราจะรู้กันนะคะ ถ้าเป็นพยาบาลจริงๆ
เขาก็ไปไป search ดูไปไปหาข้อมูลให้สภาการพยาบาลเช็คประมาณนี้ค่ะ
ก็น้องก็ไม่ได้เป็นพยาบาลจริง คุณผู้ชมเรื่องราวเนี่ยมันมันไปถึงครอบครัวของผู้หญิงในคลิปนั่นแล้วนะ
คือเหมือนว่าพ่อแท้ของเขารู้เรื่องแล้วว่าลูกสาวเขาถูกขุดคุยอะไรแบบเนี้ย
พ่อก็โทรไปถามเฮ้ยจริงหรือเปล่า ลูกไปหลอกเขาหรือเปล่าแล้วพ่อไปเตือนว่าถ้าถ้าหลอกก็หยุดแล้วกันนะ
ค่ะนะฮะพ่อก็บอกไปเธอก็บอกว่าเรียนพยาบาลจริงอืม
เรียนพยาบาลวิชาชีพอีกหกเดือนกำลังจะจบแล้ว นะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าเธอไปหลอกให้ผู้ชายที่คบล่าสุดจดทะเบียนสมรสแล้วด้วยนะ
เออมีการจดทะเบียนสมรสกันแล้ว เออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปไปทำอีท่าไหน คุณตำรวจเนี่ยเหรอ
แต่จริงแล้วเธอเนี่ยเรียนจบแค่มสามเองนะ เออแต่เหมือนกับว่าไปเจอ ชุดพยาบาลแล้วซื้อมาใส่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันน่ะนะฮะ
แล้วก็ยังโพสต์อีกว่าผู้หญิงคนนี้นะมีการข่มขู่ผู้หญิงที่เป็นพยาบาลตัวจริงด้วยว่า
ถ้าเอาเรื่องเธอมาประจานเธอจะฟ้องร้องด้วยนะครับอะล่าสุดหมอแลบแพนด้าก็มีการเขียนโพสต์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันก็บอกว่า
ทำไมต้องปลอมล่ะวิชาชีพพยาบาลเนี่ยมันเหนื่อยขนาดนี้จะปลอมทำไม
เรื่องนี้ต้องตามต่อพร้อมกับแชร์โพสต์ที่มีข้อความว่าสาวชีเบียรายหนึ่งทำเฟซบุ๊กขึ้นมาอ้างตัวเป็นพยาบาลหลอกผู้ชาย
ส่วนมากจะหลอกคนที่เป็นข้าราชการพอฝ่ายชายจับได้จะขอหย่าฝ่ายหญิงจะขอเรียกเงินค่าใบหย่าหลักแสนบาท
แล้วก็มีคนตกเป็นเหยื่อมาแล้วหลายรายด้วยกันนะฮะส่วนผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาเธอทราบแล้วว่าเธอกำลังถูกขุดคุยเธอมีการชี้แจงผ่านแอป TikTok คือแอปนี้
นี่คือภาพเธอขอเบอร์หน้าไว้ก่อนนะมีคนไปเม้นขอดูใบหย่าเธอขออภัย
ขอดูใบประกอบวิชาชีพพยาบาลเธอแล้วขอดูบัตรพนักงานว่าเป็นพยาบาลจริงหรือเปล่า เออ
ทนไม่ไหวบอกว่าต้องออกมาพูดแต่ยืนยันว่ามีหลักฐานทุกอย่างครบแล้วจริงด้วย แต่ไม่ให้ดู
ทำไมล่ะ ไม่ให้ดู นะฮะเขาบอกว่าเธอใครอยากจะไปแจ้งความหรือแจ้งสถาบันก็แจ้งเลย
แต่เธอไม่ให้ดูเอาไปฟังเสียงหน่อยครับ อะมีคนมาเม้น ขอดูใบประกอบวิชาชีพ
ขอดู บัตรพนักงาน อ่า แล้วก็มาเม้นว่าซื้อชุดพยาบาลมาใส่
คนบ้าเหรอคะที่จะซื้อชุดพยาบาลมาใส่ ถ้าคุณเก่งจริง คุณอย่าเก่งแค่แป้นพิมพ์
คุณมาเจอต่อหน้าได้เลย คือไม่ไหวแล้วว่าจะไม่มาโพสต์แล้วด้วยซ้ำ
ว่าจะไม่ด่าแล้วด้วยซ้ำแต่คือมันไม่ไหวแล้ว มันเกินไป
ถ้าคุณจะแจ้งสถาบันคุณแจ้งไปเลย เพราะว่าเอกสารมีครบ
ฉันน่ะพร้อมปะทะกับคุณแน่นอน ถ้ามันเป็นเอกสารจริง ฉันจะเอาฟาดหน้าคุณให้ดู
โอ้ไม่รู้จะเอาอะไรฟาดหน้านะแต่ถ้าเกิดมีจริงก็โชว์ได้สิเนอะ
โชว์บัตรว่าทำงานอยู่อะล่าสุดผู้ชายในภาพเนี่ย
แฟนเขาล่าสุดเนี่ยที่จดทะเบียนกันเนี่ยรู้แล้ว รู้แล้วฝ่ายหญิงหลอก
แล้ววันนี้นัดกันจะไปเซ็นใบหย่าแหละ
แต่ยังไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงจะเรียกเงินหลักแสนเหมือนที่เคยเรียกหรือเปล่านะ
นะครับเดี๋ยวตามกันต่อเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ อืม เป็นอุทาหรณ์เนาะ ค่ะ